ตะถ้าร้องขึ้นปุ๊บโอ้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน
สำหรับเพลงที่มีชื่อว่าฉันธนาที่รัก

ปิดไฟใส่กรอนจะเข้ามุ้งนอน
คิดถึงไฟฟ้า ไปนะ

จากเพลงนี้เขาก็ยังมีเพลงดังอื่นอีก

บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
มามาสิขามคลองมารัก

รักกัน ร้องกี่เพลงก็ได้ทุกเพลง
เชื่อเถอะนะคะเพลงลูกทุ่งอมตะเหล่านี้คุณผู้ชมค่ะ
คือเพลงของคุณอารักชาติสิริชัย
คุณอาปีนี้หกสิบหกแล้วนะจ๊ะยิ้มหวานอยู่นี่นะคะ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังรางวัลการันตีไม่ต้องพูดถึงค่ะเยอะมาก
ที่เรานำมาพูดถึงกันวันนี้เพราะว่ามีอย่างนี้
ชาวบ้านเข้าไปซื้อของที่ตลาดสดเทศบาลกรรมลาศัย
อำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินจ้า
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะพ่อค้าคนนี้น่าคุ้น
คุ้นนะเขาขายลาบก้อยคุณผู้ชม
ทำไมเสียงพูดเสียงร้องเพลงตอนขายของเนี่ย
คล้ายคุณอาเลยนะฮะขายลาบไปร้องเพลงไป
เสียงเหมือนมากหรือว่าจะเป็นเงาเสียงหรือเปล่า

ธนาสาวโรงงานใจ ดำ โทษทำ
ลงเชียวหรือทอดทิ้งคน
ซื่อนอนช้ำคอยเช้าคอยค่ำคอยจดหมายไม่มา อะคุณเสียงเหมือนปะล่ะ เสียงเหมือนไหม เหมือน ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่เงาเสียงเพราะนี่คือตัวจริงค่ะ
นี่คือพ่อค้าขายลาบก้อยคนนี้
คือคุณอารักชาติศิริชัยนักร้องขวัญใจประชาชนชื่อตัวจริงเลย
สาเหตุที่ว่าคุณอาเออมาตั้งแผงขายลาบก้อยทำไมคุณอา
เนื่องจากว่าแน่นอนล่ะโควิดมางานกระทบเต็มเลย
งานร้องเพลงที่เคยเป็นอาชีพหลักจะไปโชว์ตรงโชว์ตัวไม่มีค่ะ

แล้วก่อนหน้านี้เห็นคุณอาบอกว่ายังพอมีงานจ้างอยู่บ้างตามร้านอาหาร

พอโควิดระบาดงานก็ไม่ได้จัดแล้วจะเอาเงินที่ไหนกินน่ะ

ก็เลยตัดสินใจใช้เวลาว่างขายลาบก้อยดีกว่าคุณอาทำอาหารอร่อย
มีภรรยาแล้วก็ลูกชายมาช่วยกันขายด้วย
ปรากฏว่าได้รับการอุดหนุนจากลูกค้าอย่างดีเลยจ้า
อยากจะฝากถึงแฟนเพลงที่

งานเพลงเขาเรียกว่าแฟนพันธ์แท้เนาะก็เรียกว่าแฟนพันธ์แท้ถ้าหากว่ายังไม่ลืมกัน
รักชาติศิริชัยมาอยู่ที่กรมราศัยนะครับ

ถ้าหากว่าแฟนๆพี่น้องชาวกาฬสินธุ์จังหวัดใกล้เคียง

มารับประทานก้อยลาบก้อย
แบบอาหารยอดนิยมของคนอีสานบ้านเรา
มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน

แล้วก็ในอนาคตเนี่ยคุณอาบอกว่าถ้าขายดีขนาดนี้
เดี๋ยวอาจจะมีนะตั้งชื่อร้านไว้แล้ว

ส่วนเรื่องงานเพลงที่เป็นอาชีพที่รักอยู่แล้วนี่นะคะ

ใครสะดวกจ้างก็วานผู้จัดผู้จ้างทั้งหลายนะ
บอกได้เลยอยากจะได้รักชาติศิริชัยตัวจริงเสียงจริง
ติดต่อไปได้ไปติดต่อที่หน้าร้านลาบก้อยก็ได้คุณอายินดีนะคะ
เดี๋ยวเราจะข้ามคลองไปเนาะไปสั่งลาบก้อยกัน
แต่น่ากินหลายเมนูเลยนะที่ทำเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวไปชิมกันนะคะคุณผู้ชม